สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันแห่งความหวังเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีค่ะ
ที่ดวงดีมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ
ราศีแรกนะคะที่ดวงดีมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาบสมหวังในเรื่องของการเงินค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะบอกได้เลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้
ชีวิตของคุณจะค่อนข้างที่จะวุ่นวายกับหลายเรื่องเลยค่ะ
และจะเหนื่อยมากกับทั้งเรื่องงานเรื่องคนเรื่องภายในบ้านเรื่องภายในครอบครัวนะคะ
แต่ว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้ชาวราศีสิงศ์ยิ้มได้โดยอัตโนมัติ
นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ
ในช่วงนี้นะคะชาวราศีสิงศ์มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภค่ะ
แม้ว่าโชคลาภที่ชาวราศีสิงศ์นะคะจะได้จะเป็นโชคลาภแบบเล็กน้อย
แต่ก็ทำให้ชาวราศีสิงศ์ใจฟูแล้วก็มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีไม่แพ้ชาวราศีสิงศ์เลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีวันดีคืนเลยก็ว่าได้ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภและเงินทองด้วยค่ะ
หากชาวราศีกรกฎกำลังหวังในเรื่องของโชคลาภเงินทองผลประโยชน์รายได้ผลกำไร
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาเผลอจะได้มากกว่าที่คาดหวังไว้อีกด้วยนะคะ
สำหรับราศีต่อมาที่น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนมีนาคมก็คือในช่วงนี้นะคะ
ดวงการงานของชาวราศีกุมถึงจุดพีคค่ะก็คืออยู่ในจุดที่ดีมากที่สุดนะคะ
พอเวลาที่การงานดีการเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยค่ะ
หากชาวราศีกุมยิ่งขยันมากนะคะคุณก็จะยิ่งได้มากค่ะ
ในช่วงนี้ถ้ายิ่งขยันมากนะคะเงินทองในบัญชีก็จะได้ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าดีไม่น้อยเลยนะคะ
หากชาวราศีกุมค่ะลงทุนในช่วงนี้
โดยเฉพาะการลงทุนที่หวังผลแบบระยะสั้นก็จะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสมใจปรารถนาค่ะ
หากใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
โปรดฟังให้ดีเลยค่ะเพราะว่าวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงการเงินที่สามารถทำได้ง่าย
แต่ได้ผลจริงมาฝากกันค่ะ
ลับแรกเลยนะคะก็คือการถวายน้ำแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านค่ะ
เพราะว่าน้ำในทางโหลศาสตร์หมายถึงโชคลาภค่ะ
หากคุณหมั่นถวายน้ำแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะส่งผลทำให้มีโชคลาภไหลมาเทมา
เข้ากระเป๋าของคุณอย่างไม่ขาดสายนั่นเองค่ะ
อีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการวางน้ำพุหรือว่าการวางน้ำผุดในบ้านค่ะ
เพราะว่าในทางห่วงจุ้ยนะคะในเรื่องของการวางน้ำผู้กับการวางน้ำผุดในบ้าน
ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้มีโชคลาภเข้ามาในบ้านค่ะ
ยังไงก็ลองเอาเคล็ดลับของหมอไก่ไปปรับใช้ดูนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ